เรื่องของคดีต่างที่เกิดขึ้นในบ้านเนื้อที่กว้างใหญ่ภายศาลยี่สิบไร่
ที่ตอนนี้อยู่ในเรือนจำนะครับถูกคุมขังอยู่ระหว่างการฝากขัง
แล้วก็ตรวจสอบว่าจะมีศพมีใครอะไรยังไงเกี่ยวกับคดีที่ไปฆ่าอำพรางเขา
วันนี้เราไปเจอสาวประเภทสองคนหนึ่ง
เขายินดีเปิดเผยข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
อันนี้ถือเป็นข้อมูลใหม่เลยนะคะทีมข่าวของเราเพิ่งได้มา
เธอบอกว่าเธอมีเพื่อนที่เป็นสาวประเภทสองด้วยกัน

ไม่ยอมให้เขากลับสามวันก็มีห้าวันก็มีเจ็ดวันก็มี
ถ้าชอบมากขังไว้นานหน่อย
มีคนที่รอดมาแล้วก็เป็นสาวประเภทสองเดี๋ยวเขาจะมาเล่าข้อมูลให้ฟัง
แต่นั่นหมายความว่าพฤติกรรมของในไอซ์หีบเหล็ก
จากเรื่องของยาเสพติดแล้วเรื่องการกักขังทรมาน
เรื่องของการข่มขืนเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้หญิง
ถูกต้องค่ะ ค่ะ สาวประเภทสองก็โดน
เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับแต่ว่าไปตามเรื่องนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ

บอกว่าหลังจากรู้ข่าวได้ยินข่าวฟังข่าว
ว่ามีการขุดพบศพหญิงสาวงมพบโครงกระดูกมนุษย์
ว่าจะเป็นหญิงสาวที่ถูกฆ่าอำพลางถ่วงน้ำในบ่อน้ำที่บ้านในไอซ์
รวมแล้วสามศพ ก็เลยอยากมาปลดปล่อยวิญญาณต่างที่อยู่ที่บ้านหลังนี้
นี่ฮะ พระวัลลบฐานวโร เป็นพระสายวิปัสสนานะฮะ
บอกว่าอยู่ที่สำนักสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมเทพประธานพรอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะมาที่นี่เพื่อการนี้โดยเฉพาะเพื่อการปลดปล่อยดวงวิญญาณที่วนเวียนอยู่ภายในบ้านในไอซ์
แล้วบอกว่าพอมาแล้วสัมผัสได้รู้สึกได้รู้ได้เห็นได้จริง
พระวลบยืนยันนะว่าสัมผัสได้จริงๆวิญญาณผู้หญิงอย่างน้อย สามถึงสี่ ตน
ครับ มีเด็กอีกใช่ไหมอายุประมาณสิบสามสิบสี่อีกตนหนึ่งนะ
ตอนที่กลับไปหลังจากที่มานั่งสวด บทกุศลาอยู่วันหนึ่งช่วงกลางวันเนี่ยนะฮะ
ก็ยังมีวิญญาณเดินตามไปด้วย

นี่ยังไม่นับเรื่องของสารพระภูมิเก่าที่พระวัลลภท่านก็บอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าที่ทีมข่าวของเราไปเห็นว่ามีรูปปั้นงูดำใช่ไหม
เหมือนในไอซ์บูชางูดำเนี่ยด้านล่างเนี่ยมีโพรงงูนะพระวรลบบอกมีจริง
แต่ทีนี้ที่มาสองวันพฤหัสศุกร์ที่ผ่านมาพระวันลบบอกว่าสิ่งที่ต้องการจริงเนี่ยคืออยากจะขออนุญาต เจ้าของบ้าน
ซึ่งไอซ์หีบเหล็กเขาไม่อยู่แล้วล่ะอันนี้บ้านพ่อบ้านแม่เขา
อยากขออนุญาตป้าของในไอซ์ไปนั่ง สวดมนต์ภาวนาปลดปล่อยดวงวิญญาณสักหนึ่งคืน
ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้รับการตอบรับจากป้าของในไอซ์เลยอะค่ะ
ที่สามารถเข้าไปได้ในบางพื้นที่ในส่วนบ้านก็คือไปขออนุญาตแม่บ้าน
ขออนุญาตก็เข้าไปได้แค่บางส่วนบางพื้นที่เท่านั้น ใช่ตอนกลางคืนจะไปปักกรด เนี่ยก็แถวแถวเนี้ย
ข้ามวันข้ามคืนไม่ได้เพราะว่าพระบรรลบบอกว่าต้องนั่งตอนกลางคืนช่วงเวลาประมาณห้าทุ่ม
เป็นช่วงเวลาที่ปลดปล่อยดวงวิญญาณ ใช่ ครับอยากไปแถวแถวบ่อน้ำ ตรงที่เขาขุด
ตรงที่เขางมพบโครงกระดูกและที่สำคัญคืออยากจะไปวันนี้นี่แหละ
เนี่ยวันนี้ครับทุกผู้ชมครับคืนวันนี้เสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์เพราะตรงกับวันพระ
จะได้ปลดปล่อยดวงวิญญาณได้นะครับแต่วันนี้เราก็พยายามที่จะถามว่าเอออ่า
หลวงพ่อมาหรือยัง ได้ติดต่อเจอเจ้าของบ้านก็คือป้าเล็กที่ดูแลบ้านให้ในไอซ์ตอนนี้ไหม
พระวันลบบอกว่าอ๋อวันนี้ไม่ตกลงไม่มาแล้ว คือเมื่อเช้ามาบินทบาทรับบาทแถวนี้แล้วก็กลับแล้ว
ค่ะบอกว่าทนไม่ไหวเพราะว่าถูกตำหนิจากผู้คนจากโลกโซเชียลเยอะค่ะว่าเอ๊ะนี่มันใช่กิจของสงฆ์หรอ
ก็ต้องยอมรับ ว่ามีคนก็มองว่าเออจริงไม่จริงอะไรยังไง แล้วนี่คือกิจของสงฆ์จริงหรือ
หรือต่อให้รู้ได้เห็นได้เนี่ยแต่เหมาะไหมที่จะมาลักษณะแบบนี้พระวัลลภก็เลยบอกถ้าอย่างนั้น
ก็อาตมาขอกลับก่อนดีกว่า กลับ ไปเลยฮะ ใช่กลับไปเลย ก็คือกลับเลยใช่ไหมคะวันนี้บิณฑบาตเสร็จตอนเช้ากลับเลย
ก็ไม่ได้ติดต่อป้าเล็กเพื่อจะขอเข้าไปนั่งอะไรแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปฟังตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ดูหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับพระวันลบที่มาจากกาญจนบุรีเนี่ยนะฮะมาที่ซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดมาวันแรก
วันนั้นผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีก็ไปตามคดีของในไอซ์ที่บ้านเนี่ยแหละแม้ว่าคดีตอนนี้จะต้องรอความชัดเจนจากตำรวจว่าจะมีพยานหลักฐานต่าง
การชี้จุดชี้เป้าเพิ่มเติมแล้วเพียงพอจะขอหมายค้นจากศาลไปค้นเพิ่มในบ้านในไอซ์ได้หรือไม่
เราก็ไปตามความคืบหน้าที่แถวบ้านในไอซ์อยู่ทุกวันเมื่อวันพฤหัสไปเนี่ยนะฮะก็ไปเห็นพระรูปหนึ่งก็คือพระวันลบ
เดินทางมาจากสำนักสงฆ์กาญจนบุรีนะครับก็มาอยู่แถวบ้านในไอซ์นั่งแท็กซี่มานะ ตอนที่เห็นมาที่ซอยเนี่ยนั่งแท็กซี่มานะครับ
แล้วก็มาสวดมนต์ตรงบ่อน้ำนะครับ บอกว่าสัมผัสได้เกี่ยวกับวิญญาณของผู้หญิง สามสี่ คนวนเวียนอยู่แถวบ้านในไอซ์นะ
เนื่องจากวิญญาณเหล่านี้ไม่สามารถออกไปไหนได้ เพราะยังไม่มีญาติมาเชิญดวงวิญญาณ
จึงได้นำทูบหนึ่งดอกไปจุดข้างบ่อน้ำที่พบโครงกระดูกแล้วเดินรอบๆบ่อน้ำ แล้วสวดบท กุศลาบทสวดในงานศพ สวดกรวดน้ำแผ่เมตตา
เพื่อปลดปล่อยวิญญาณให้สู่สุขติ แต่อยากจะมาปลักกรดนะครับเพื่อที่จะส่งบุญกุศลให้กับวิญญาณที่บ้านของนายไอซ์ ไปสู่สุคติอย่างชัดเจนนะครับ
ก็ต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนอยากจะมาสักหนึ่งคืนในคืนวันพระ ซึ่งจะตรงกับคืนนี้นะครับ
หลังจากนั้นสามสิบเอ็ดมกราคมก็คือเมื่อวานนี้วันศุกร์นะครับ พระวันลบมาที่บ้านของในไอซ์อีกครั้งหนึ่ง
คราวนี้นี่จัดเต็มกว่าเดิม บอกว่าโอ้โหเมื่อวานที่บอกว่าสัมผัสได้ถึงดวงวิญญาณเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยมีดวงวิญญาณที่เป็นผีสาวคนหนึ่งเนี่ยเดินตามหลังไปด้วยนะ
ตอนที่สวดเสร็จแล้วกำลังจะกลับแล้วเนี่ย คือจะกลับแถวพุทธมนตรความจริงอยู่กาญจนบุรี
ก็จะไปพักชั่วคราวอยู่พุทธมนตรระหว่างที่จะมาบ้านในไอซ์นะครับ
สัมผัสได้สองศพนะที่ ที่ตามมาเนี่ยดวงวิญญาณตนหนึ่ง
แต่ยังสัมผัสได้ว่ามีศพถูกฝังอีกสองศพอยู่ที่บริเวณใต้ต้นมะม่วงในบ้านในไอซ์
ใกล้กับสารบรรพบุรุษ ซึ่งจุดนี้มีการร่ำลือว่า
อาจจะมีศพของแรงงานชาวต่างด้าวถูกฆ่าและฝังอำพลางอยู่ที่นี่
แต่อันนั้นก็ยังไม่ชัดเจนนะเรื่องพยานจะให้เบาะแสอะไรพวกนี้
ตำรวจก็ยังไม่ได้หลักฐานอะไรที่ชัดเจน แล้วก็มีเรื่องของงูดำมาไงเมื่อวานเนี่ย
ที่เราได้ไปคุยกับพระวันลบอะนะเพราะว่าไปมีสารเก่าเป็นสารพระภูมิเก่า
อยู่ใกล้กับจุดที่เป็น สารบรรพบุรุษของบ้านในไอซ์นะครับ
สารนี้ก็มีรูปปั้นงูดำนะ ที่ขดทับ งูใหญ่ขดทับงูตัวเล็ก ค่ะ
แล้วก็มีไข่ตัวอะไรไม่รู้สีขาวเนี่ยมาไข่ทิ้งอยู่
แต่ข้างล่างสารพระภูมิเนี่ยผู้สื่อข่าวของเราที่ไปดู
รู้สึกได้ว่าเหมือนจะมันจะต้องมีโพรงหรือมีงูอยู่ข้างใต้
พระวันลบก็ยังบอกอยู่ว่า เออก็น่าจะมีนะ ถ้าอยากจะลองดูก็ได้ ค่ะ
แต่ก็ระวังตัวหน่อยเนี่ยนะฮะ วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตร
ไปตามความคืบหน้าคดีต่างแถวบ้านในไอซ์หีบเหล็กอีกครั้งนะครับ
วันนี้ตรงกับวันพระนะ ติดต่อไปยังพระวันลบ
ที่บอกว่าอยากจะมาปรากฏครั้งคืนคืนนี้
พระวันลบบอกว่า ก็ตั้งใจอยากจะมานั่นแหละ
แต่ว่าเมื่อยังติดต่อใครไม่ได้ ยังไม่สามารถเข้าไปตรงนั้นได้
ก็ขอเดินทางกลับสำนักสงฆ์ต้นสังกัดที่กาญจนบุรีก่อนก็แล้วกัน
อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เดินทางกลับเลยนะครับ
พร้อมกับบอกว่าคือมาบ่อยก็เกรงว่าอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้
เพราะในไอซ์เองเขาก็เป็นคนที่มีพักพวก เป็นคนมีสตางค์นะ
แล้วก็ไม่อยากให้ผู้คนเนี่ยมองตัวพระในแง่ลบ
แท้จริงแล้วยืนยันว่าตัวเองก็มีเจตนาต้องการมาช่วยเหลือปลดปล่อยดวงวิญญาณ
แต่ทีนี้พอสังคมมองว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ไม่เหมาะสมตรงนี้
ก็ไม่อยากให้ สงฆ์ต้องแปดเปื้อนเพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่า
งั้นกลับก่อนก็แล้วกัน ส่วนจะมาใหม่หรือไม่มาใหม่อะไรยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ก็ไม่ได้เจอพระวันลบแล้วนะคะแต่ทีมข่าวของเราก็ยังอยู่แถวนั้นแหละค่ะ
ก็ยังหาความคืบหน้าเกี่ยวกับพฤติกรรมของในไอซ์ เพื่อนบ้านคนแถวนั้นมีใครรู้ใครเห็น
มีใครให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับอพาร์ทเมนต์ร้อยกว่าห้องอะค่ะ
ป้าเล็กป้าของในไอซ์ดูแลอยู่ซึ่งก็เป็นรายได้ที่แบบเยอะอะจนในไอซ์ไม่ต้องทำงาน
ไม่ต้องทำมาหากินอะไรก็มีรายได้จากส่วนนี้นี่แหละ
อย่างที่เล่าคุณผู้ชมไปค่ะว่าตั้งแต่เป็นข่าว คนที่อยู่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ค่อยๆทยอยออกจากอพาร์ตเมนต์ไปทีละคนสองคนทีละห้องสองห้อง
โดยเฉพาะห้องที่ระเบียงห้องหันไปทางบ่อน้ำสองไร่ที่ไปเจอโครงกระดูกมนุษย์อย่างน้อยสองศพในบ่อน้ำ
เขาบอกว่าไม่ไหวจริง ดึกดึกดื่นไปยืนริมระเบียงมองไปที่บ่อน้ำมันเห็นอะไรแปลก บางคนบอกว่าฝันแปลกๆฝันเห็นวิญญาณผู้หญิงฝันเห็นวิญญาณผู้ชาย
วันนี้ค่ะ ต้นเดือนก็คือสิ้นเดือนพอดีเนาะ คนที่เขาจะย้ายเขาก็ตัดสินใจย้ายทันที มีอยู่ห้องหนึ่งนะคะห้องนี้เป็นรายที่หกนะเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วขอย้ายออกดีกว่า ครับ อืม
นายเอกลักษณ์ผิวผ่องอายุสามสิบเอ็ดปี เช่าอยู่ชั้นห้านะคะห้องห้าศูนย์ห้าตอนที่ทีมข่าวของเราไปถึงที่หอพักแห่งนี้กำลังขนของอยู่เลยนี่ค่ะ ที่นงที่นอนพัดลมขนขึ้นรถกระบะเตรียมย้ายออกอะค่ะ ก็เลยไปถามบอกว่าทำไมย้ายออก โอ้โหนี่ ครับ เออ ครับ เขาก็เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีอาชีพขายของอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า อยู่ที่หอพักนี้สี่เดือนแล้ว อืม
นี้เคยเจอในไอซ์สองครั้ง แล้วก็รู้ระเบียบดีว่าถ้าอยู่หอพักนี้ห้ามขับรถเปิดไฟสูง คือห้าม ไฟส่องเข้าไปในบริเวณบ้านของในไอซ์อะ อันนี้คือกฎระเบียบของคนที่เช่าหอพักนี้เลยนะ ครับ อ่า อ๋อนี่เป็นระเบียบเลยเหรอ ที่เคยมีข่าวว่าไฟสาดเข้าไปในบ้านในไอซ์บางทีถึงขั้นเอาปืนออกมาไล่ยิงเขาเนี่ย ถูกก็เลยเป็นกฎเลยใครเช่าที่

ช่วงเวลาหลังเที่ยงคืนตอนกลางวันไม่เห็นนะหลังเที่ยงคืนปุ๊บถ้ามายืนริมระเบียงมองไปที่เบาะน้ำเห็นน่ะ ก้อนอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ
เขาบอกว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นสัตว์น้ำเป็นตัวอะไรกระโดดขึ้นมาตอนแรกไม่เอกใจอะไร อันนี้เขาเห็นเองนะ อืม
นายเอกลักษณ์เห็นเองแฟนสาวของเขาค่ะ ฝันเห็นผู้หญิงสามคน และผู้ชายอีกหนึ่งคนฝันเห็นเป็นประจำฝันเห็นตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มาอยู่หอพักนี้ก็คือก่อนเป็นข่าวก่อนมีข่าวไอซ์หีบเหล็ก ครับ

กางเกงยีน นี่ค่ะ แล้วสำหรับผู้ชายคนนี้ ที่แฟนสาวของนายเอกลักษณ์ฝันถึงเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้เคยฝันแล้วแล้วเมื่อคืนนี้ก็เพิ่งฝัน ไม่รู้ว่าเป็นไปได้ว่าเออวันนี้เป็นวันพระหรือเปล่าช่วงคืนคาบเกี่ยวอะไรแบบนี้ก็เลยมาเข้าฝัน อีกรอบหนึ่ง ทุกคนครับ อ่า ครับ อ๋อ ครับ ที่อยู่ในฝันนะคะเหมือนกับว่ามาขอความช่วยเหลือถูกพันธนาการอยู่ที่ใดที่หนึ่งแหละ น่าจะเป็นวิญญาณของผู้
ตายที่อยู่ในบ้านในไอซ์นะเขาก็คิดแบบนี้ นะอาจจะมาเข้าฝันเพื่อขอความช่วยเหลือตลอดสี่เดือนที่อยู่ที่นี่อะค่ะก่อนจะมีข่าวว่าเจอศพ แฟนสาวของเขาฝันเห็นบ่อยมากจริงๆฝันเห็นศพถูกมัดฝันเห็นคนตายจนไปทำบุญตลอดเลยแล้วก็คุยกันสองคนแฟนอะ ทำไมเราต้องฝันแบบนี้ตอืม ครับ ลอดเนี่ยค่ะ แฟนสาวของนายเอกลักษณ์ที่ฝันบ่อยๆเขางงเหมือนกัน อ๋อ แล้วทีนี้พอเป็นข่าว
ตอนนี้ขึ้นมา มี ผู้ชาย กี่คนผู้หญิงกี่คน มันเหมือนกับที่เขาฝันเลย ครับถึงบางอ้อเลยไงว่า เอ๊ะอาจ จะเป็น ใช่ ถูกต้องจนเขาบอกว่าไม่ไหวแล้วอะไปอยู่ที่อื่นดีกว่าทนไม่ไหวแล้วค่ะขอย้ายที่อยู่ใหม่
ก็คุยกับแฟนว่าด้วยคำพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านนะกูว่าแล้วมันต้องมี ประมาณนี้ผมอยู่
บนห้องครับก็กลางคืนผมชอบออกไปอยู่หลังห้องครับก็จะมีบางทีเห็นเงาเห็นเงาบ้าง

อยู่กลางน้ำแต่ผมก็เคยเอาเลเซอร์ส่องดูมันก็ไม่มีแสงกระทบ นะครับ ซึ่งถ้าเป็นแสงเลเซอร์ส่องถ้าไปกระทบอ่าฮะ
วัตถุมันจะมีจุดแดงๆนะครับ แต่ว่ามันไม่มี มันจะเป็นไม่ไม่ค่อยบ่อยครับ จะเป็นช่วงวันพระวันโกนอะไรพวกนี้มากกว่า ค่ะ ศพผู้หญิงเหมือนศพแบบโดนฆาตกรรมมาแล้วแบบ รัดเหมือนศพอันนี้อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ รอยมัดเหมือนแบบเหมือนคนใช่ใช่ห่อผ้าขาวค่ะ แล้วก็ อยู่ในน้ำแต่น้ำน่ะคือที่ไหนไม่รู้แต่แต่ไม่ใช่ตรงนี้ มัด ยังไงอะคะ ห่อผ้าขาวเหรอ
คือเข้ามาอยู่แล้วมันฝันแปลกแบบนี้ตลอด
ฝันเกี่ยวกับคนตายอะไรอย่างเงี้ยก็บ่อยมากค่ะ ค่ะ อืม
จนล่าสุดเมื่อวานเมื่อคืน
คืนก็ฝันว่าเจออ่าในในสามีนะ ฝันว่าไม่มี
ประมาณว่ามองบนห้องหนูนะมองขึ้นห้องหนูหนูก็มองลงมาจากบนห้องในความฝันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีผู้ชายแบบคนหนึ่งที่ยืนคู่กับผู้หญิง
แต่ผู้ชายนั้นหนูก็ไม่รู้ว่าคือใครแล้วผู้หญิงหนูก็ไม่รู้
แต่คือหนูก็คงคิดว่าน่าจะเป็นน้องคนที่เขาเอาขึ้นนั่นหรือเปล่า
ผู้ชายนี่หนูก็ไม่รู้ว่า จะจะอะไรด้วยหรือเปล่า
ทำไมหนูมาอยู่ตึกนี้หนูฝันแบบนี้บ่อยจังอะไรอย่างนี้
คือฝันแปลกมากแค่บางคืนหนูอยู่หนูไม่กล้าอยู่คนเดียว
จะไปไหนมาไหนก็ต้องแฟนต้องอยู่ด้วยอยู่ในห้องตลอดไม่กล้าอยู่คนเดียว

ยังไม่เกิดเรื่อง คือมันรู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่ตลอด โอ้โห
แล้วได้ยินเสียงตอนที่ คุณผู้หญิงให้สัมภาษณ์มาสักครู่นี้นะ
เล่าไปลมพัดไป
เอออยู่ดีลมก็พัดขึ้นมาแบบ หรือใครมาหายใจอยู่ข้างก็ไม่รู้
แหมคุณภาคภูมิก็ทำให้กลัวขึ้นไปอีก
คุณเขียนมาสอนนะ แค่นี้ก็กลัวจะแย่แล้วค่ะ
ก็ไม่ใช่เล่นนะเพราะคุณปริดาเนี่ยมาถึงวันแรกก็ฝันเลยนะ
ใช่ค่ะคือตั้งแต่สี่เดือนก่อนนะคะ

โอ้โหแต่ละคนแต่ละคนแต่ละอย่าง

เลยตัดสินใจนี่ขนข้าวขนของขึ้นรถกระบะ
ไปดีกว่าหาที่อยู่ใหม่ดีกว่า ครับ

ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละคนนะ

แต่เขายืนยันว่าเขาเห็นและเขาฝันถึงจริง
รายที่หกใช่ค่ะของอพาร์ทเมนต์แห่งนี้ในเดือนนี้
แล้วก็ไม่รู้จะมีรายอื่นอีกหรือเปล่า

อาจจะมองว่าเอ๊ะมันอะไรยังไงกัน
มันไม่เกี่ยวกับขดงคดีตามหลักนิติวิทยาศาสตร์
เราก็ไม่ได้เห็นแบบนั้นหรอกเพราะเราไม่ได้อยู่แถวนั้น
ใช่ค่ะแต่อย่างที่บอกว่าคนแถวนั้นเขาเห็นจริง

ย้ายออกจากที่พักอพาร์ทเมนต์หอพักบ้านคอนโด

สินใจยอมย้ายอะ ครับ มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เมื่อวานนี้ที่เราไปเจอครับสารพระภูมิเก่าที่อยู่ด้านหลังบ้านของในไอซ์ค่ะ
บ้านเขามีสองสารสารใหม่อยู่แถวหน้าบ้านสารที่ดูแลอย่างดี
สารเก่าถูกทิ้งร้างอยู่หลังบ้านแถวสุสานบรรพบุรุษของเขา
แล้วมีรูปปั้นงูดำนะฮะรูปปั้นงูดำตัวใหญ่แผ่แม่เบี้ย
ขดขดอยู่แล้วมีงูตัวเล็กเป็นรูปปั้นเหมือนกัน
อีกตัวหนึ่งถูกขดทับอยู่
ตอนแรกเราก็สงสัยว่าเอ๊ะไอซ์เกิดปีมโรงปีมะเสง
ปีที่เกี่ยวกับงูหรือเปล่าก็เลยบูชารูปปั้นงู
แล้วก็เปล่าเขาเกิดปีแพะ ใช่ปีมะแม่นะฮะแล้วมีไข่
ไม่รู้ตัวอะไรมาไข่ทิ้งเอาไว้พอดีนะครับอ่าเรื่องนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ทีมข่าวของเรานะ ไปเจอผู้เช่า
ทยอยย้ายออกบางส่วนแล้วเนี่ยยังบังเอิญไปเจอ
เราก็เลยถามว่าเออนอกจากเรื่องของกระดูกมนุษย์
ขุดศพผู้หญิงน้องกุ๊กกิ๊กเจอสารพระภูมิที่เหมือนในไอซ์
จะบูชางูดำอาจจะเป็นงูเจ้าที่หรือจะอะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยแต่มีรูปปั้นงูดำเคยเจอเรื่องแปลกอะไรบ้างไหมพี่
เกี่ยวกับบ้านในไอซ์ พี่คนนี้บอกว่า ครั้งหนึ่งนะฮะ ครั้งหนึ่ง
ตอนฝนตกหนักเขาเห็นงูเหลือมตัวใหญ่อยู่แถวโคนต้นมะพร้าว
ริมบ่อน้ำที่บ้านในไอซ์ค่ะก่อนที่งูเหลือมตัวนั้น
มันจะค่อยเลื้อยลงไปในบ่อน้ำตอนนั้นเขาก็แอบกลัวอยู่นะ
ก็เห็นงูเหลือมตัวใหญ่อยู่แถวโคนต้นมะพร้าวริมบ่อน้ำ
แล้วก็ค่อยเลื้อยลงไปในบ่อน้ำเนื้อที่สองไร่ในบ้านในไอซ์
เขาก็คิดอีกมุมหนึ่งนะนอกจากกลัวเนี่ยว่าเออแถวนี้พื้นที่ป่า
ใช่มันก็เป็นไปได้ไงตั้งยี่สิบไร่แล้วก็ต้นมงต้นไม้เต็มไปหมด
แล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลอะไรเท่าไหร่ก็คงมีงงมีงูมีสัตว์มีพิษอะไรมันก็ธรรมดา
อยู่ด้วยกันคนอื่นอื่นฟัง ปรากฏว่าหลายคนก็เล่าเหมือนกันว่า
เคยเห็นงูเหลือมตัวใหญ่เหมือนกันนะแล้วมีคนเคยได้ยินป้าเล็ก

แล้วที่ป้าบอกมีสารงูนี่คือเขาบอก เองเหรอ ไม่รู้ ไม่รู้เดินไปดูเลย
ด้วยกันคนอื่นก็เจอเนี่ยก็ยังไม่มีข่าวเรื่องนี้
เรื่องสารงูอ่าแต่มีคนเคยบอกว่าได้ยินป้าเล็กบอกว่า
แถวนี้มีสารงูนะก็เป็นคำบอกเล่าของผู้เช่านะฮะ
เราก็พยายามรอเจอป้าเล็กในวันนี้นะครับ
เพราะว่ามีหลากหลายเรื่องราวเหลือเกินที่เกิดขึ้น
เกี่ยวกับพื้นที่บ้านของในไอซ์นะฮะ
แต่ว่าป้าเล็กเนี่ยก็อยู่ในบ้านนะฮะ
แต่ว่าป้าเล็กยังไม่ขอให้ข้อมูลอะไรเนี่ยครับ

แต่ว่าบางเรื่องบางราวเผื่อป้าอยากจะพูดอยากจะอธิบายว่ามันจริงไม่จริงยังไง เราจะได้เป็นสื่อกลางให้ แต่ช่วงนี้คุณป้าคงเครียดอยู่อะ ครับอืม ใช่ถูกต้องค่ะ ก็พูดถึงป้ากันทุกวันอะเราด้วยเนี่ยคุณด้วยเนี่ย พูดถึงป้า เล็กตลอดเลยอะ คุณผู้ชมคะมา ดูเรื่องนี้ค่ะถือว่าเป็นข้อมูลใหม่จริงๆนะคะ ครับ อะ ครับ
ทำให้เห็นพฤติกรรมของไอซ์หีบเหล็กมากยิ่งขึ้น
คือต้องบอกว่าก่อนที่จะมีข่าวไอซ์หีบเหล็ก

กักขังหนุ่งเหนียวและยาเสพติด
ข้อมูลใหม่ที่เราได้มาทำให้เห็นว่า

พฤติกรรมกักขังหน่วงเหนียว

ข้อมูลนี้นะคะได้มาจาก

ชรเกษมสี่สิบเจ็ดก็คือซอยเดียวกัน
กับบ้านไอซ์ค่ะในวงการ

หน้าตาสะสวยนะขออนุญาตเบลอหน้า
แล้วก็ใช้เป็นชื่อเฟรมเป็นนามสมมุตินะคะ

ไอซทำร้ายร่างกาย
เหมือนกับที่เป็นข่าวค่ะ

เป็นศพคนแรกถูกฝังดินอยู่อะอืม

ว่าบังคับให้น้องกุ๊กกิ๊ก

ให้ออกไปไหนบังคับให้อยู่ในหีบเหล็ก

คือเป็นพฤติกรรมของการกักขังหน่วงเหนียวเนี่ย

หลายรายนะคะคุณเฟรมบอกว่า

สาวประเภทสองผ่านโปรแกรม

ไฟฟ์อะไรแบบนี้สื่อโซเชียลยุคก่อนก่อน

แล้วสมัยก่อนไอซ์เขาหน้าตาหล่อค่ะ

สาวสาวประเภทสอง

ไอซ์ก็เลยบอกว่า
มาหาหน่อยก็ใช้อุบาย
หลอกล่อต่างนานาเสนอเงินด้วยค่ะ

ที่บ้านเพชรเกษม
สาวประเภทสองเขาก็ไปนะคะ

แล้วก็ชวนให้มีเพศสัมพันธ์

ก็จะให้ใช้ยาเสพติด
เพื่อกระตุ้นให้เกิดอารมณ์ทางเพศ

แปลงหรือไม่แปลงไม่เป็นไร
ไอซ์ร่วมหลับนอนด้วยหมด
แต่สุดท้ายไม่ยอมจ่ายเงินค่ะ

ไม่จ่ายเงินแต่ไม่ให้เขากลับบ้าน

หนักหน่อยโดนเป็นอาทิตย์
ก็แล้วแต่ว่าคนไหนตรงสเปคไอซ์

แปลงเพศแล้วแล้วก็สวยมาก

เคยตกเป็นเหยื่อของไอซ์มาก่อน
สาวประเภทสองคนนี้ถูกขังอยู่ในบ้านไอซ์เจ็ด

ตอนนั้นเขาเพิ่งผ่าตัดแปลงเพศได้สามเดือน

ถูกบังคับให้มีเพศสัมพันธ์

ถูกบังคับให้มีเพศสัมพันธ์แบบนี้

พี่รักหนูอยู่กับพี่นะ

วันที่เจ็ดโชคดีตรงที่
มีคนมาส่งอาหารที่บ้านไอซ์
จังหวะที่คนส่งข้าวเปิดประตู

โชคดีที่ออกมาได้ค่ะ

เอาไปขังไว้แล้วก็บอกรักต้องอยู่กับมันอะไร
พอเล่นยาเสร็จมันก็จะนอนหลับ
แต่ที่น้องหนีออกมาได้เพราะมันสั่งอาหาร

ล่าสุดก่อนหน้านั้นเมื่อหลายปี
มีผู้หญิงที่เคยพาไปทำหน้าอก

เจ้หนูเคยเออหนูเคยไปหา

ให้เดินมาอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ยอมออกมา

ไม่ผ่านคนกลางส่วนมากจะเป็นเว็บ

สิบปีก่อนอะไรคือทักไปหา ใช่ ทักไป

เพราะเขาใช้รูปโปรไฟล์ที่ดูดีมาก

หนีออกมาได้ค่ะแล้วคุณเฟรมก็บอกนะคะ
ว่าถ้าสมมุติไปเจอ
กระดูกมนุษย์แล้วเป็นผู้ชาย

เพราะว่ามีสาวประเภทสองไปที่บ้านในไอซ์

แล้วก็ไม่รู้มีมากกว่านั้นหรือเปล่า

แต่อันนี้ตำรวจยังไม่ได้บอกนะคะว่าเจอกระดูกมนุษย์ผู้ชายหรือเปล่า

ส่วนในบ่อน้ำที่คาดว่าสองศพตำรวจก็บอก
น่าจะเป็นผู้หญิงแต่เธอบอกว่าถ้าเจอถ้าเจอเพิ่ม
แล้วเป็นผู้ชายอาจจะเป็นสาวประเภทสองก็ได้เพราะเธอบอกว่ามีสาวประเภทสองที่เธอรู้จักอะค่ะ
ที่อยู่แถวพระรามสองบางแคจรรย์สนิทวงฝั่งทนอะ
ไปบ้านในไอซ์กันหลายคนมากตกเป็นเหยื่ออยู่หลายรายค่ะ
ส่วนใหญ่ก็โดนเหมือนกันถูกมีเพศสัมพันธ์บ้าง
โดยสมัครใจบ้างไม่สมัครใจบ้างโดนทำร้ายร่างกาย
กักขังหน่วงเหนียวคุณเฟรมบอกว่าเมื่อปีก่อนนะคะ
ก็กำลังขายอาหารอยู่มีชาวบ้านมานั่งจับกลุ่มคุยกัน
ว่าเดินผ่านบ้านในไอซ์แล้วตาเหลือไปเห็นผู้หญิงสามคน
เปลือยกายอยู่ในความมืดใต้ต้นมะม่วง
แล้วก็เดินไปเดินมารอบตรงนั้นแบบนี้ค่ะ
เธอก็เลยนึกในใจว่าจะใช่คนหรือเปล่า
ตอนดึกจะมีผู้หญิงมาเดินเปลือยอยู่ได้ยังไง
เธอก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณของผู้หญิงที่ถูกไอซ์ฆ่านะคะ
พอกลับไปเขาเดินผ่านข้างทางเขาก็จะเห็นผู้หญิงสองสามคน

เป็นคนหรือเป็นวิญญาณ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าจะเดินอยู่ตรงตรงต้นมะม่วง
นั่งคุยกันเราก็ฟัง แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร
เพราะเราไม่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าสาวสองที่ไปคือไปตรงแถวนี้
ถ้าเรื่องมันไม่แดงก็จะโดนอีกเยอะ
ถ้าเกิดว่าตำรวจไม่มาเนี่ยคิดว่าน่าคือเรื่องเรื่องไม่กระจ่าง
คือน่าจะโดนน่าจะมีเยอะอะค่ะ
เพราะว่าพื้นที่บ้านเขาไม่มีใครเข้าไปได้
เขาจะทำอะไรในพื้นที่บ้านเขาก็ได้
ก็อย่างที่เคยบอกไปว่าถ้าใครเคยตกเป็นเหยื่อของในไอซ์
ตำรวจก็บอกนะคะว่าอยากจะให้ไปให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติม

ในการขออนุมัติศาลออกหมายค้นแล้วก็ไปตรวจค้นในบ้านไอซ์เพิ่มเติมด้วย